ใกล้ สิบหก กรกฎาคมแล้วค่ะ
วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ก็เลยพาไปดูบรรยากาศค่ะ
แผงค้านะคะที่เขาขายลอตเตอรี่นะคะ
วันนี้เนี่ยพาไปดูที่แยกคอกวัวนะคะ
ก็นักเสี่ยงโชคคึกคักค่ะ

ก็ตัวเลขจากกรณีน้องทีมหมูป่านั่นแหละ
เขาก็ตีเป็นตัวเลขกันได้หลากหลายนะคะ

ว่าเด็กเด็กที่ถ้ำสิบสาม สิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำมันก็เลยดังตั้งแต่ต้นงวดเลยค่ะ หมดตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแผงเลยค่ะ
หวยโดนสั่งจองมาที่ สั่งจองมาเลยอะลูกค้าสั่งประจำเลยค่ะ
มาจะเป็นเลขสองแปด สองแปดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์แล้ว

ยุแซมนะคะมามามากกว่าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามแปด
มีหนึ่งสามสองแปดสี่สี่ห้าศูนย์สามแปดอย่างเงี้ยค่ะ เยอะค่ะ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ
ผู้ค้าลอตเตอรี่เขาก็บอกว่า

เป็นรูปข่าวแล้วก็มีเลขเลยค่ะ

บอกแล้วคือศูนย์ถึงเก้ามีครบอะค่ะ

คือในโลกโซเชียลคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้นะคะ

ในการช่วยทีมหมูป่าเอาไว้เยอะมากนะคะ
ก็โพสต์เอาไว้ให้กับนักแสวงโชค

มันเยอะจริงก็ลุ้นเอาแล้วกันค่ะ